พอดีพี่แกไปเห็นแผงลอตเตอรี่ตกอยู่ก็เลยเก็บไว้

ลอตเตอรี่งวดหนึ่งสิงหาคม

คิดคิดดูน่าจะเป็นเงินหลักหมื่นเลยพี่เบิร์ต

เนี่ยแล้วงวดหนึ่งสิงหาด้วยเนี่ย

คือน่าจะลงทุนไปเยอะ ไปรับมาเยอะนะฮะยังขายได้ไม่หมดเลย ใช่
เขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยกันตามหาให้ทันงวดหนึ่งสิงหาไงครับ
ไม่อย่างนั้นโอ้โหเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของแผงเนี่ยขายไม่ได้ทุนจมอีก
ถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหน รู้ตัวว่าทำแผงลอตเตอรี่หล่นหาย
แล้วสงสัยว่าน่าจะเป็นของตัวเองแล้วดูข่าวอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
เอาหลักฐานไปยืนยันได้ที่สภ.เมืองพัทยาได้เลย
ตอนนี้อัปเดตล่าสุดคือยังไม่มีใครมาแสดงตัวนะครับ